คุณผู้ชมครับเปลี่ยนอารมณ์ไปที่ระยองกันหน่อย
พาไปดูโจรผู้คลั่งไคล้หลงไหลในกางเกงในเพื่อนครูนะคะ
คือโจรลายนี้เขาเข้าไปก่อเหตุขโมยกางเกงใน
ชุดชั้นในอยู่ที่บ้านพักแบบนี้ค่ะ
ไม่ควรจะมาหลงไหลข้างไคร้อะไรกับเรื่องแบบนี้นะ
และที่บอกว่าหลงไหลข้างไคคือหลังจากที่เขาขโมยได้อะ
เขากระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจไงเหมือนกับดีใจว่าเฮ้ย
ขโมยกางเกงในสำเร็จแล้วขโมยกางเกงในของเพื่อนครูได้แล้วสองตัว
ดีใจกระโดดโลดเต้นจนกระทั่งกล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้แบบนี้
นี่คือภาพวงจรปิดนะคะที่บริเวณบ้านพักครูของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง
จับภาพนาทีเกิดเหตุโจรโอ้โหเนี่ยค่ะเขาค่อยๆย่องเข้าไปแบบเนี้ยเนี่ย
แล้วออกมามีการกระโดดนะ ใช่กระโดด
เต้นไงเข้าไปคือจังหวะที่เหมือนเขากำลังเดินเข้าไปในบ้านพักครูนะคะ
ผ่านรถเก๋งคันนี้แหละไปนะคะแล้วก็ไปทางซ้ายมือแล้วก็เหมือนมุด
มุดมุดเข้าไปใกล้กับตรงรถเก่งซึ่งเป็นจุดที่เหมือนตากชุดชั้นใน
ตากเสื้อผ้าของผู้เสียหายไว้อะนะคะหลังจากนั้นไม่กี่นาทีเขาก็กระโดดออกมาจาก
จุดนั้นด้วยท่าทางดีใจกระโดดโลดเต้นมาพร้อมกางเกงในสองตัว
นี่นี่ดูดูดูดู อ่านี่นี่นี่อ่ากระโดดสักหนึ่งที
ดีใจดีใจขโมยกางเกงในได้ไปแล้วค่ะไปพร้อมกางเกงในสองตัวนะคะ
ครับทีนี้ภายหลังเกิดเหตุค่ะผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับนายสุทัศน์มิ่งแก้ว
วัยสี่สิบห้าปีเป็นสามีของครูสาวคนนี้แหละนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าตอนแรกเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่ากางเกงในหาย
แต่ทีนี้พอรุ่งเช้าปุ๊บภรรยาหรือว่าตัวคนเจ้าของกางเกงใน
เขาก็เลยมาเก็บผ้าแล้วก็ตรวจเช็คดูปรากฏว่าเฮ้ยเหมือนของหายไป
ก็คือกางเกงในนี่แหละค่ะหายไปสองตัว
ก็เลยพยายามมาเปิดดูกล้องวงจรปิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พอมาเปิดกล้องวงจรปิดดูค่ะคุณผู้ชมโอ้โหกะว่าจะดูใบหน้าของโจร
แต่มันเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะว่าเกิดกลางคืน
แต่ก็เลยเห็นท่าทางแทนไง เห็นความดีใจ
ความกระดี้กระดาดีใจ ว่าขโมยกางเกงในสำเร็จเนี่ยค่ะ อืม
รายนี้ใบหน้าอาจจะไม่ชัดแต่ท่าทางที่เขากระโดดรถเต้นคือชัดเจนมาก

เพื่อที่จะแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
หรือว่าใครที่เห็นโจรหรือว่าเห็นชายลักษณะแบบนี้
ในพื้นที่สภ.วังจันทร์ก็เฝ้าระวังหน่อยแล้วกันนะคะ
เพราะว่าโจรรายนี้ค่อนข้างชำนาญการ
เหมือนน่าจะรู้ว่าจุดใกล้รถเก๋งเนี่ยเป็นจุดตากผ้า
คือเหมือนย่องเบามาขโมยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะ
แล้วก็จนรายนี้ในพื้นที่เขาบอกว่าคาดว่าน่าจะมีอาการป่วยทางจิต
ก็กลัวว่าจะไปทำพฤติกรรมไม่ดีกับเด็กกับคนแก่ในชุมชนไหม
อันนี้ก็ช่วยสอดส่องดูแลหน่อยนะ คะ ครับ